สำหรับปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดในถ้ำหลวงค่ะ

แข่งกับสภาพอากาศแข่งกับวันเวลาที่ผ่านไป
วัน สี่ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ยี่สิบสี่ วินาทีนะคะ
แปรสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเร่งระบายน้ำ
แล้วก็เรื่องของการสูบน้ำออกจากถ้ำเพื่อลดระดับน้ำ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านก็บอกแหละว่า
สัญญาณมันดีมากสัญญาณดีจริง

กับรายงานความคืบหน้าทางโทรศัพท์
กับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนัทพงศ์ครับ สวัสดีครับ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับคุณนัทพงศ์ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
การระบายน้ำจากถ้ำเป็นการระบายอย่างดี
ไม่มีปัญหาติดขัดนะครับ

ไม่ได้มีการสรุปตัวเลขของจำนวนเครื่องสูบน้ำนะครับ
แต่ถ้าหากว่าจากแผนการที่ยังคงเดิมนะครับ
วันนี้ก็ยังคงมีการใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่

แล้วก็ยังคงมีการสูบน้ำออกจากถ้ำอยู่ในเกณฑ์เดิม
ก็คือ สามพัน ลิตรต่อนาทีครับ
แต่ว่าสัญญาณที่ดีเนี่ยที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ
การขุดเจาะ บ่อน้ำบาดานที่ใต้ตาน้ำเนี่ยที่มีการคาดการณ์ไว้เมื่อวันก่อน
นะครับวันนี้ก็มีการค้นพบแล้วก็มีการขุดเจาะ
รวมทั้งที่ตอนนี้มีการขุดเจาะไปห้าบ่อบาดาลนะครับ
แล้วก็ มีการระบายน้ำเนี่ยเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถขุดเจาะได้ จำนวนประมาณกว่าสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับ
แล้วก็จุดที่มีการระบายน้ำแบบบาดานนะครับ
ก็จะมีสองจุดที่อยู่บริเวณของถ้ำหลวงแล้วก็ บริเวณขุนน้ำนางนอนครับ
คือน้ำที่ออกมาจากบ่อบาดานเนี่ยมันเชื่อมโยงจากน้ำที่มาจากทางถ้ำหลวงเลยใช่ไหมครับ
มันสามารถที่จะลดออกมาได้เลยใช่ไหมครับ
นัทพงศ์คะจากที่ใช้เครื่องสูบน้ำแปดเครื่องใหญ่ระบายได้ สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ขุดบ่อบาดานห้าบ่อสามสิบลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ถ้ารวมกันทั้งสองวิธีนี้แล้วเนี่ยมีการคาดการณ์ไหมคะว่าระดับน้ำจะ
สามารถลดลงได้เท่าไหร่จากการระบายแบบเนี้ย ตอนนี้ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ก็คือว่าปริมาณน้ำเนี่ยลดอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจของเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
จนสามารถ ดำน้ำแล้วก็ไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริเวณ
ที่สามที่จะเข้าใกล้สู่สามแยกและที่จะเลี้ยวซ้ายไปที่หาดพัทยานะครับ
โดยการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการบอกกับผมมาเมื่อสักครู่นะครับว่า
น้ำเนี่ยมันลดลงจากเดิมประมาณห้าสิบเซนติเมตร
กับวันนี้ที่มีการระบายน้ำแล้วก็ไม่มีปริมาณเม็ดฝนหรือว่าน้ำฝนเนี่ย
ตกลงมาสะสมในช่วงตลอดทั้งวันวันนี้ครับ ค่ะ ประมาณห้าสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ นี่คือน้ำที่ลดจากในถ้ำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรถจากในถ้ำครับจน เจ้าหน้าที่ซิลสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
แล้วก็มีการ ส่วนที่กำลังของนักประดาน้ำจากประเทศจีนนะครับแล้วก็มี ในส่วนของแพทย์สนามที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการดำน้ำเนี่ย
ได้ ร่วมการดำน้ำเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ซิลหากว่าภายในคืนนี้นะฮะ
เขาก็ยังคงปฏิบัติต่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำยังลดลงแบบนี้เรื่อยเนี่ย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ซิลเนี่ยอาจจะมีการ ดำน้ำไปถึงที่หาดพัทยาเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแผนแล้วเจอน้องแล้วก็โค้ชจำนวนสิบสามชีวิตเนี่ย
เจ้าหน้าที่ของแพทย์สนามก็จะมีการเข้าไปประถมพยาบาล
แล้วก็ดูอาการเบื้องต้นครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังมีการสูบน้ำบาดาลออกมาอยู่ใช่ไหมครับ
เขาสูบต่อเนื่องเลยไหมฮะ ใช่ครับยังคงมีการสูบอย่างต่อเนื่องครับ
แล้วก็อย่างที่ผมจะนำเรียนตลอดนะฮะถ้าเกิดว่าปริมาณฝนไม่ตกลงมาเนี่ย
เป็นได้ครับ ค่ะ คุณนัทพงศ์ตัวเครื่องสูบน้ำตัวไหนที่คุณนัทพงศ์ดูแล้วแบบ
โอ้โหตัวนี้มันได้ผลจริงแบบช่วยได้เยอะจริงเนี่ย
มันจะเป็นตัวเครื่องกองขอนะครับเป็นเป็นตัวเครื่องของ บริเวณหน้าถ้ำหลวง
มันมีความใสไม่ได้มีความขุ่นเหมือนกับในช่วงวันก่อนๆครับ ค่ะ
ทุกเครื่องที่สูบน้ำออกมาเนี่ยก็คือสูบจากถ้ำออกมาทั้งน้ำบาดาน
ก็คือเอาจากถ้ำออกมาทั้งหมดเลยแล้วมีการกั้นไหมคะ
ว่ามันจะไหลไปที่ไหนหรือว่ายังไง
ก็ถ้าตามรายงานนะครับก็จะมีการลงในสู่
ผมไม่แน่ใจว่าลำห้วยชื่อว่าลำห้วยอะไร
แต่ว่ามันเป็นจุดที่ชาวบ้านนั้นพร้อมใจที่จะให้เป็นเหมือนกับ ที่พักน้ำ
แล้วก็เหมือนกับจะมีการพร้อมใจกันให้น้ำเนี่ย สามารถไหลท่วมในส่วนของ
พื้นที่ทำการเกษตรของพวกเขาได้เพราะว่าพวกเขานั้นอยากที่จะเห็นรอยยิ้มของน้องๆ
ที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ยมากกว่า การที่จะปล่อยให้น้องๆเนี่ย ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ครับ คุณณัฐพงศ์ตอนนี้อยู่จุดไหนของบริเวณพื้นที่ครับ
ผมอยู่ที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงจุดเดิมครับซึ่งเป็นจุดที่มีการระบายน้ำออกมาด้วยการสูบครับ
ก็ตอนนี้ภาพของการสูบน้ำก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ประสิทธิภาพของเครื่องสูบก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีการหยุดการทำงานแต่อย่างใดครับ ค่ะ
ฟ้าฝนเป็นยังไงฮะช่วงนี้ อะไรนะครับ ฟ้าฝนเป็นยังไงครับมีฝนตกไหมครับ
ก็มีเมฆค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาฝนยังไม่มีครับตอนนี้
ครับ อะ สัญญาณก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย นะครับ ค่ะก็ลักษณะก็อย่างที่เขารายงานกันว่ามันก็มีครึ้มบ้างสลับแดดบ้างนะคะ
ก็ขอบคุณคุณนัทพงศ์ด้วยเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่แน่ตอนนี้ที่รู้เนี่ยทั้งการขุดเจาะน้ำบาดานแล้วก็การสูบน้ำออกจากถ้ำเนี่ยลดน้ำได้ครึ่งเมตรแล้วนะคะ
อ่าเยอะทีเดียวนะครับก็จะง่ายต่อหน่วยซิลนะครับในการปฏิบัติการค้นหาที่อยู่ด้านใน